คุณผู้ชมมีศัพท์ใหม่มาฝากคุณผู้ชมจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภา
วันนี้มีการบรรยัติศัพท์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งคำค่ะ

เราก็เรียกคลิกเบสคลิกเบสมาตลอดจนกระทั่งวันนี้ ราชบัณฑิตยสภานั้น
คือเขามีการบรรยัติศัพท์ใช่ไหมพี่ เป็น ใช่ใช่ใช่
พาดหัวยั่วให้คลิกก็เป็นภาษาไทย อ๋ออันนี้
เป็น เป็น คำจำกัดความภาษาไทยนะ ครับครับ ใช่ ไหมคะ เออใช่ไหมคะเป็นคำจำกัดความออกมานะคะ
คือพาดหัวยุให้คลิกเป็นยังไง คือเห็นแล้วอยากจะคลิก อืม
แต่คลิกไปแล้วหลายคนก็จะบอกว่าเอาเวลาของฉันคืนมา
ใช่เนี่ยยกตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปไงใช่ไหมอย่างเช่นชายคนนี้มีอายุถึงร้อยปี
เพราะดื่มสิ่งนี้ปรากฏกดเข้าไปข้างในไม่มีอะไรเลยหรือว่าหรือว่าโฆษณา
เครื่องดื่มชูกำลังอะไรต่างๆก็ว่า ไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะ เนี่ย ค่ะบางทีเขาทำเพื่อที่จะเป็นการหารายได้
จากยอดคลิกเข้าไปดูแล้วไม่มีอะไรเลยแต่ตรงเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งนะคะ
ว่าคือบางทีถ้าเราอ่านอะไรแบบเร็วเกินไปเนี่ยแล้วเราไปจับใจความจากพาดหัวยั่วให้คลิกเนี่ย ครับ
เราไม่รู้รายละเอียดเนี่ยเราก็จะจำเนื้อหาตรงพาดหัวตรงนั้นไง
แล้วทำให้เราเนี่ยได้รับการสื่อสารแบบผิดๆบางทีมันเป็นพาดหัวเพื่อที่ให้มันมันน่าคลิกอะ
เราก็จะจำพาดหัวตรงนั้นแล้วสร้างความเข้าใจผิดในสังคมได้
ครับโอ้แต่พี่อ่านภาษาไทยเลยเนาะพาดหัวยั่วให้คลิกฟังแล้วจั๊กจี้เหมือนกัน

คือเรามีคำไทยราชบัณฑิตเขาก็ตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย
ใช่แต่ว่าเห็นทางราชบัณฑิตเขาก็บอกนะฮะว่าตามข่าวเนี่ยก็คือใช้คำว่าคลิกเบสก็ได้
ถ้าจะใช้ภาษาไทยก็เนี่ยนะฮะมีคำว่าคลิกเบส
แต่เบสก็คือสระเอบอใบไม้ต่อเต่า

ใช้อันไหนก็ได้ นะคะ เข้าใจเหมือนกันครับ
แต่ก็อย่าไปเข้าใจเนื้อหาที่มันต้องการจะสื่อแบบนั้นก็แล้วกัน
นะคะสำหรับพาดหัวแบบนี้นะคะ